อันนี้ก็สามารถติดตามจับกลุ่มได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับผู้ชายคนหนึ่งที่ขับรถยนต์ไปไล่ชนตำรวจอาสานะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ที่คลองหลวงปฐุมธานีเนี่ยฮะคือ
นายสุริชัยพอบเหล็กเขาเป็นตำรวจชุมชนประจำสภ.คลองหลวง
ค่ะ เขาไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องของไซส์งานก่อสร้างอยู่แถวนั้น
ได้รับแจ้งจากวินจักรยานยนต์รับจ้างที่คอนโดแถวนี้
บอกมีผู้ชายคนนึงมาเดินถือปืนขู่ชาวบ้านเขาอยู่
เขาก็เลยไปห้ามเขาใส่เสื้อสีขาวนะ
กางเกงสีดำเนี่ย ไปห้ามแล้วก็แย่งปืนมาได้ ค่ะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ขึ้นรถแล้วก็ขับไล่ชนอย่างนี้
ไล่ชนแล้วชนอีกด้วยนะไม่เลิกชนแบบชนไม่เลิก
เขาต้องกระโดดหนี จากหน้ารถกระบะ
แล้วเดินมาจนถึงแถวมุมจักรยานยนต์ตรงนี้
วนกลับมาอีกรอบนึงก็มารออย่างเงี้ย
พูดจาบอกว่าเขาเป็นลูกตำรวจ นะอ่า อืมใช่
ถึงขั้นต่อโทรศัพท์ให้คุยกับพ่อเนี่ย
เขาก็เดินหนี นายสุริชัยพอบเหล็ก
กระโดดหลบทัน เนี่ยฮะ นี่คือเขาแย่งปืนจากผู้ชายคนนั้นเข้ามา ค่ะ
ได้แล้วไงนะความจริงมันก็จะมีเหตุการณ์ต่อเนื่องไปถึง
เมื่อสักครู่นี้แล้วนะตอนที่ชนรอบสองนะ
ยังย้อนกลับมาชนอีกตอนนี้เขาเอาแผงเหล็กกั้นไว้หมดแล้ว
ก็ชนแผงเหล็กแล้วก็ขับรถหลบหนีไป ที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุชื่อว่านายธนิกพรมบุตรอายุยี่สิบหกปีเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ถูกสารจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับข้อหาพยายามฆ่ากับเรื่องของการพกพาอาวุธปืนนะครับ
หลังจากขับรถไล่ชนอาสาตำรวจสภ.คลองหลวงตอนที่เข้าไปห้ามปรามเรื่องไปหาเรื่องคนอื่นในคอนโดนะครับ
นายธนิก ยอมรับว่าเป็นบุคคลในภาพจากกล้องวงจรปิดจริง แต่บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อ้างว่าเป็นลูกตำรวจ
วันเกิดเหตุมีเรื่องกับคนในคอนโดแล้วก็ดื่มเหล้าเมาทั้งคืนไม่ได้นอน
พอเมาก็ขับรถไปหาคนในคอนโดที่มีเรื่องกันจะเอาปืนไปข่มขู่เท่านั้น
แต่ว่ามีอาสาตำรวจเดินเข้ามาห้าม ซึ่งนายธนิกอ้างว่ามาพูดจาไม่ดีกับเขาก่อน
แล้วก็บอกว่ารู้จักพ่อเขาเขาก็โมโหเพราะว่าเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน
แล้วยังมาแย่งปืนเข้าไปอีก แล้วมาไล่เข้าไปข้างนอกอีก เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นลูกตำรวจ
เขาแค่บอกว่าพ่อเขาทำงานรับเหมาก่อสร้าง นี่เขาอ้างอย่างนี้นะก็เลยโมโหก็เลยขับรถตามไม่ได้ตั้งใจจะชน
ก็ถูกตำรวจมาตามไปจับ แต่เอาจริงนะมีคนเห็นเหตุการณ์ที่
เขาให้ข้อมูลก่อนหน้านี้เขาบอกว่าดูเหมือนเมาด้วยนะ ดูสายตาหลุกหลิกอืม

เป็นปืนที่ซื้อมาจากโลกโซเชียล

ไม่ได้จะให้โดนขนาดนั้นเลยครับ แต่เห็นสามรอบเลยนะ ไปโดนรถ

แล้วพยายามที่จะเอาโทรศัพท์เนี่ย
ให้เขาคุยกับพ่อของเรา
ใช่ครับ อืม จริงๆแล้วคุยยังไง พอคุยเสร็จปุ๊บพ่อผมก็เหมือนแบบ
ไม่อยากคุยแล้วเขาก็ไล่ผมกลับบ้านอะไรเงี้ยเหมือนบอกพ่อพ่อให้ผมกลับ
พ่อเป็นตำรวจ ไม่ได้เป็นครับ ไม่ได้พูดครับ เออ แล้วได้พูดอย่างนั้นจริงไหม อ่าเนี่ยฮะ

ใช่ อ่าปืนบีบีกันนะ
มีลูกกระสุนนะจุดสามแปดสามนัดตำรวจก็ยึดได้ก็จากที่ตำรวจอาสาเขายึดไว้ก่อน
สพคลองหลวงนะครับ บอกว่าพนักงานสอบสวนก็ได้ตรวจสอบจากเลขทะเบียนของรถยนต์
ของคันที่ก่อเหตุแล้วก็ทราบชื่อว่าเจ้าของเป็นใครอะไรยังไง
ก็เลยติดตามไปนะครับจนรู้ว่าอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรี
ซุ่มรออยู่ใกล้ใกล้บ้านแล้วรถคันนี้ก็จอดอยู่ที่บ้าน
ตอนแรกยังไม่เจอคนขับนะครับจนกระทั่งเห็นผู้ต้องหาเดินมาขึ้นจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วไปที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งก็เลยเข้าไปควบคุมตัว
แล้วก็นำมาดำเนินคดีนี่ ตอนทำไม่คิดเนี่ย
แล้วภาพมันเห็นชัดน่ะบอกโอ้ผมไม่ได้อยากจะให้ชนขนาดนั้น